เปลี่ยนโหมดไปดูคลิปน่ารักปิดท้ายกันดีกว่านะคะ
เหตุการณ์ที่ลูกไปเรียนต่อต่างประเทศไปมาสามปี
โอ้โหคิดว่ากลับมาครั้งนี้เนี่ยอยากจะเซอร์ไพรส์พ่อแม่ค่ะ
จะเป็นยังไงไปชมเหตุการณ์ก่อนเลยค่ะ
โอ้ยาอยากกันก็ไม่เซอร์ไพรส์
นี่แหละค่ะ แล้วขึ้นซับไตเติลให้
คือเขาคุยกันว่า เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าหน้าคุ้นๆ

คือคุณพ่อเนี่ยถูกอำอีกทีนึง

ตั้งใจที่จะกลับมาเซอร์ไพรส์นะคะ
เป็นคลิปวิดีโอที่เขาบันทึกการเดินทางกลับบ้านค่ะ
โดยนายฮาดี้วิบาว่าเป็นนุ่มชาวอินโดนีเซีย
จากบ้านไปเรียนต่อลอนดอนประเทศอังกฤษยาวนาน สาม ปีนะคะ
พอจบการศึกษาเนี่ยฮาดี้เขาก็เลยวางแผนที่จะกลับบ้าน

น้ำหนักลดไปเยอะค่ะลดไปถึงยี่สิบกิโลกรัม
ทำให้หน้าตาเปลี่ยนไปอย่างมาก
เขาก็เลยวางแผนกับพี่ชาย
เพื่อกลับมาเซอร์ไพรส์พ่อและแม่นะคะ
แผนเนี่ยคือการไปนั่งตีเนียนทานข้าวอยู่โต๊ะข้าง
ข้างเพื่อที่จะดูปฏิกิริยาพ่อกับแม่ว่ายังจำลูกชายคนนี้ได้หรือเปล่า
น้ำหนักลดไปตั้ง ยี่สิบ โลไม่เจอกันแบบ สาม ปีเนี่ย
สเต็ปแรกตอนแรกคุณพ่อมาอยู่ คุณแม่อยู่ที่โต๊ะ จำได้ทันที แม่แม่จำได้
มองไปเหลือบ เออลูกชายคนเล็กของบ้านของเรานี่นา แม่ชี้เลยอ้าว
เพียงแค่เหลือไปเห็นหนุ่มโต๊ะข้างนะคะลูกเราชัวร์แป๊บเดียวเท่านั้น
สังเกตได้อย่างรวดเร็วนะคะซึ่งระหว่างนั้นคุณพ่อไม่อยู่
ทีนี้ก็เลยอำกันยาวเลยค่ะ ทั้งคุณพ่อคุณพี่นะคะ แล้วก็ ลูกชาย เออใช่คุณแม่
คุณพ่อโดนอำคุณ แม่เป็น คนอำนะ คะก็พอคุณพ่อเนี่ย คุณพ่อ โดนอำ
หลังจากที่กลับมาที่โต๊ะนะคะ ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้แหละคุยกัน เอ๊ะ
ตอนแรกก็ละไม้คล้าย ตลกที่พ่อคุยว่าแบบ
ทำไมอะแล้วแบบทุกคนในโต๊ะก็ยุพ่อ

แกล้งพ่อแล้วพ่อก็เลยแบบลองแบบค่อยขยับตัวลุกไปดูข้างโต๊ะถึง

คนน้ำหนักลดยี่สิบกิโลเนี่ยมันจะมันต่างเลยนะ

แต่เนื่องจากมุมสายตาเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน

ต้องมีความแบบ เอ้ ยใช่หรือเปล่า นะ ก็ จะรู้สึกเออ

ปี ในที่สุดก็ได้พร้อมหน้าพร้อมตากัน

สมัยพี่มิ้วเนี่ยถ้ามีคลิปจะถ่ายมาให้ดูเหมือนกัน

แต่ดิฉันไม่ได้ผอมลงไปอยู่อังกฤษเหมือนกัน

พ่อ นี่นี่อยู่นี่

ใส่ชุดเดรสตัวใหญ่ตัวยาว
กะว่านอนสบายคงจะดูตัวใหญ่มาก

ยังใส่ชุดไซส์สิบไซส์แปดอยู่ได้ไง

อาหารการกินบ้านเขามันล่อตาล่อใจจริง

เขาตั้งใจจะไปชุบตัวหรือเปล่าไปเรียนอังกฤษ

ก็จริงก็เวลามีคลิปที่ไปแพร้งพ่อแม่
แบบตั้งใจมันจะน่ารักแบบนี้แหละค่ะ
ก็เอามาฝากกันมีหลายคลิปเหมือนกันเดี๋ยววันหลัง ใช่
หาคลิปอื่นๆมาฝากกันด้วยนะ คะส่วนดาวทำ